พอพาที่ดีนี้นะคะจะพาเราไปชมความสวยงามของวัดเดิมบาง
แล้วก็ไปขอโชคขอลาบกับหลวงพ่อแบนเกจิอาจารย์ชื่อดังกันด้วย
จะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างติดตามในช่วงพิกัดแห่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งนะคะ
ที่วัดนี้ค่ะมีเรื่องเล่ามากมาย
โดยเฉพาะเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง

นั่นก็คือหลวงพ่อแบนปาสาธิโกแห่งวัดเดิมบางนั่นเองค่ะ

เมื่อเรามาถึงที่วัดเดิมบางแห่งนี้ค่ะ
ต้องมากราบรูปหล่อของหลวงพ่อแบนนะคะ
ซึ่งหลวงพ่อแบนค่ะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์นะคะ
ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของวิชาอาคมค่ะ

ชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงเรื่องราวปฏิหารของหลวงพ่อแบนนะคะ
บอกเลยค่ะว่ามีเรื่องเล่ามากมายเลยนะคะ
แต่ว่าต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะนมัสการค่ะ
คือหลวงพ่อแบนวัดเดิมบาง
เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน

รู้สึกว่าท่านจะมีความเกี่ยวพันกับพระเกจิอาจารย์
รูปอื่นในระแวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ?

หรือที่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความสนิทสนม
ก็คือหลวงพ่อโตวัดวิหารทองจังหวัดชัยนาท
แล้วลูกศิษย์ของหลวงพ่อแบนนะคะมีรูปไหนบ้างคะ
รูปแรกคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ของจังหวัดสุพรรณบุรีในสมัยนั้น
ได้มาศึกษาเล่าเรียนสรรพวิชา
ในการทำผ้ายันพญาหงทอง
รูปที่สองคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย
แห่งวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท
ได้มาศึกษาสรรพวิชาคาถาเมตตามหานิยม
แล้วก็ตำราการทำผ้าขอด

ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ

จะเป็นเครื่องรางนะคะที่หลวงพ่อแบนค่ะ
ท่านได้มีการปลุกเสกด้วยตัวของท่านเองนะคะ
อันดับแรกนะครับคือพิรอดแขน
พิรอดแขนเนี่ยกับเชือกประคตเอวนี้
เป็นวัตถุมงคลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน
ทำด้วยตนเองและทำด้วยกับมือของท่านเลย
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้ายันพญาหงทอง

ด้านหน้าจะเป็นองค์หลวงพ่อแบนวัดเดิมบาง
ด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์องค์มหาเทพ

ก็เอามาให้ญาติโยมทำการกราบไหว้ขอพรกัน
ยกตัวอย่างเช่นบางคน ลูกหลานจะไปสอบข้าราชการ
ก่อนจะไปสอบจะมาบนขอพรกับหลวงพ่อแบน
ส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จ
บางคนลูกเจ็บไข้ได้ป่วย
ก็จะมาขอพรกับหลวงพ่อแบน

ก็อย่าลืมค่ะต้องมากราบพระประธานในโบสถ์ด้วยนะคะ
โอ้โหโบสถ์แห่งนี้ค่ะถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความสวยงาม
แล้วก็มีความเก่าแก่อย่างมากๆเลยนะคะ
อุโบสถวัดเดิมบางแห่งนี้มีอายุราวร้อยกว่าปี
พระประธานในอุโบสถนี้
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไล
จิตกรรมฝาผนังแห่งนี้เนี่ยคือบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอ
บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานพระพุทธเจ้า
พระองค์ทรงผจญพญามาร
ประวัติในตอนต่างๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
และอีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะที่โด่งดังระดับประเทศเลยค่ะ
นั่นก็คือนี่เลยนะคะองค์ท้าเวสสุวรรณหน้าทองคำค่ะ
บอกเลยนะคะว่าท้าเวสวรรณองค์นี้นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆ
แล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายค่ะต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะ
ที่หลายท่านถามว่าทำไมถึงเป็นหน้าทองคำ
มีเหตุบังเอิญคือว่าพระครูบาขอใช้คำว่าความฝันนะ
เพราะว่าเราได้มีเสียงเข้ามาในความฝันว่า
คุณคุณหน้าผมเป็นทองคำ
ย้ำอยู่สามรอบอย่างนี้เราก็บอกว่า
ช่างช่วยทำหน้าท่านบุหน้าทองคำแล้วก็ปิดทองคำ
จนสำเร็จกลายเป็นองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
ก็มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรท่าน
ส่วนใหญ่จะมาขอพรท่านเรื่องโชคลาภ
แล้วก็คดีความแล้วก็เรื่องการค้าขายที่ดินต่าง
ก็ประสบความสำเร็จกันซะส่วนใหญ่

จะมีคนนำข้าวสารมาแก้บนถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ
มาวัดเดิมบางแห่งนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยค่ะ
นั่นก็คือการเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีนะคะ
ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณค่ะที่พระคุณเจ้านะคะนำมาเปิดเผยกันค่ะ
การเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีนี้เป็นการเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคล
การเจิมในที่นี้หมายความว่านำเอาอักขระเลขยันต์ของครูบาอาจารย์แต่โบราณ
ยันที่ลงไปในฝ่ามือนั้นเรียกว่ายันดวงเศรษฐี
เราทำเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
โดยไม่ให้คนไปยึดถือว่าเป็นสิ่งที่งมงาย
เจิมไปแล้วอยากจะรวยก็ต้องทำงาน
นี่ค่ะยันดวงเศรษฐีค่ะ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่าจุใจแน่นอนค่ะ
เราได้มากราบหลวงพ่อแบนนะคะ
ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วก็ได้มาขอพรองค์ท้าเวสุวรรณหน้าทองคำนะคะ
และที่สำคัญค่ะนี่เลยนะคะก็คือการมาเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีนะคะ
ถ้าใครที่มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ปักหมุดมาที่วัดเดิมบางให้ได้เลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนนะคะ
ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ

ครับค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปกราบไหว้หลวงพ่อแบนกันบ้างนี้นะคะ

ทางวัดเดิมบางเนี่ยเขาจัดงานเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคะ
มีการแขวนโคมบูชาพระบรมศาลีริกฐาตุ
แล้วก็มีการขอพรทาเวสวันหน้าทองด้วย

สนใจหาเวลาไปเที่ยวกันนะคะ
ที่วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
เอาล่ะก็ขอให้เฮงปังกันทุกท่าน